ตั้งคณะกรรมการฟันวินัยร้ายแรงผอโรงเรียนแห่งนี้แล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะสั่งพักราชการตลอดระยะเวลา

ทางเพื่อนครูยอมรับแม้ว่าจะเคยได้ยินมาบ้าง
เกี่ยวกับพฤติกรรมเชิงชู้สาวของพอรายนี้
แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานใดยืนยันนะคะ

เกือบหนึ่งสัปดาห์ที่ชื่อของนายณฐาพบบุญทองโท
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคี
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

หลังมีข้อความแชทไลน์สื่อถึงพฤติกรรมเชิงชู้สาว
กับนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
อายุรุ่นราวคราวลูกในลักษณะคบหากัน
ซึ่งเป็นสิ่งที่เพื่อนสมาชิกกลุ่มผู้บริหารคาดไม่ถึง
ว่าผู้ที่เรียนเก่งและเป็นครุทายาทรุ่นแรก
ที่ไม่ต้องสอบบรรจุเมื่อเรียนจบสามารถเป็นครูได้เลย
ไม่เพียงเท่านั้นบุคคลที่สอบเป็นผู้บริหารในลำดับดี
จะมีพฤติกรรมขัดต่อหลักจัญญบันวิชาชีพครู
ดรปริญญาประจงผู้อำนวยการโรงเรียน
บ้านหนองพลวงจังหวัดนครราชศรีมา
ยืนยันว่าที่ผ่านมาพอณฐาภพ
ช่วยเหลืองานราชการอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง
แม้เคยได้ยินคำบอกเล่าถึงพฤติกรรมของเพื่อนมาบ้าง
แต่ไม่มีหลักฐานยืนยัน
พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย ตอนที่มาอยู่ที่นี่นะครับ
ผมว่าข่าวที่บอกว่าเขาเคย เป็นอย่างนี้อย่างนั้น

คือปกติแล้วอยู่ที่นี่เนี่ยเขายังไม่เป็นนะ
ไอ้เรื่องชอบเด็กไม่ชอบเด็กเนี่ยนะครับ
มันจะเป็นพฤติกรรมภายใน ของแต่ละคนนะครับ

ทีนี้ตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าใครเป็นยังไงนะครับในความเป็นจริง
ก็เหมือนเราเนี่ยอยู่กับสังคมของเพื่อนผู้คนฝูง
เราก็ไม่รู้ว่าลึกๆเขาคิดอย่างไร

แต่ว่าตามที่เห็นมาเนี่ยก็ไม่เคยปรากฏนะครับ
แม้ยอมรับว่าไม่มีอคติส่วนตัวกับผอ.ณฐาภพ
หลังจากรับรู้พฤติกรรมจากคำบอกเล่า
แต่การทำหน้าที่เป็นเรือจ้างที่โรงเรียนแห่งนี้มามากกว่า ยี่สิบ ปี
จึงทำให้ครูไกรเดชศรีสุพร
ต้องสังเกตพฤติกรรมและคอยตักเตือนลูกศิษย์กลุ่มเสี่ยง
ที่ให้ความสนิทสนมกับพอณฐาพบเป็นพิเศษ

เนื่องจากมีการนัดนักเรียนไปทำกิจกรรมในวันหยุด
ซึ่งบางครั้งออกนอกพื้นที่
ไกลสายตาครูท่านอื่น
เราในฐานะเราเป็นครูเราก็ได้ได้แต่เพียงเรียกเด็กมามา
กำชับมาบอกให้ระมัดระวัง
นะครับแล้วก็มีอะไรก็ให้ให้บอกครูเรา

บางครั้งท่านก็มารับเด็กมาไปฝึกซ้อม

หลังจากนั้นท่านพาไปไหนอย่างไร
เพราะว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
มันก็เป็นในช่วงวันเสาร์อาทิตย์
แล้วก็ช่วงตอนเย็นที่มันเลย
การควบคุมของคณะครูเราไปแล้ว
จัญญบันเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความรัก

ที่ครูต้องมีจิตใจที่เมตตาต่อลูกศิษย์
ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมและเพื่อนร่วมวิชาชีพเรียกหา

แต่ขณะนี้ยังไม่มีคำชี้แจงใดจากเจ้าตัว

เพื่อไม่ทำให้วงการการศึกษาตกต่ำลง
คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด
ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยร้ายแรง
มีกรอบระยะเวลาภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน

ต้องถูกลงโทษปลดออกหรือไล่ออก

ตลอดระยะเวลาการสอบสวนด้วย
ปลดออกกับไล่ออกนะครับถ้า ข้อเท็จจริงร้ายแรงมากก็ไล่ออกซึ่งไล่ออกกับปลดออกก็จะต่างกันตรงที่ ถ้าไล่ออกเนี่ยเป็นโทษสูงสุดไม่มีสิทธิ์ได้รับ บำเหน็จบำนาญขัดต่อจรรยาบรรณชัดเจนเพราะว่าจรรยาบรรณครูเนี่ยจะมีอยู่ห้าด้านสำหรับด้านที่สองคือจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ วิชาชีพครูเนี่ยคือผู้วิชาชีพที่จะต้องดูแลเด็ก นะครับแล้วก็ ครูต้องรักและศรัทธาในวิชาชีพของตนเอง
ซึ่งก็จะมี ข้อกำหนดว่าครูจะต้องทำอย่างไรบ้าง
อีกไม่กี่วันความชัดเจนในเรื่องนี้จะเป็นที่ประจักษ์
หากพอณฐาภพยืดอกเข้าพบพนักงานสอบสวนตามนัด
ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมโดยไม่บิดพลิ้ว
สังคมจะได้รับรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อของเรื่องนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน